มาฝากเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเขาจับภาพได้
หนุ่มคนนึงเลิกงานไปขับกระบะไป

ถนนมันก็ลื่นฝนตกปล่อยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร

ตัดไปเลยไปซ้ายสุดเลยเนี่ย

กล้องหน้ารถเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะฮะ

ภาพเอาไว้ได้นี่แหละในรถเนี่ยนะก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายร้องด้วยความตกใจนะพยายามจะหักหลบหนีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฉียวไปโดนกันสุดท้ายนะ
แล้วก็พลิกคว่ำอยู่กลางถนนสภาพนี้ก็ยับเยินนะนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองครับ
ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าเข้านครราชศรีมาดูสิฮะ
ล้อชี้ฟ้าหงายท้องแบบนี้นะฮะ
อันนี้เหตุเกิดตำบลในเมืองอำเภอเมืองครับ
กู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือคนขับคือนายวีรวัตรมรกฏสะน้อยอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคนขับกระบะเบนเจอร์เพศพอดีครับ

คนขับบอกว่าก็ขับรถมากลับบ้านตามปกติ
พอดีมันมีฝนตกปล่อยถนนลื่นนะฮะ

ขณะที่หักหลบรถคันหน้ามันเสียหลักนะครับ
ไม่อยู่ก็เลยบาดเจ็บแล้วก็พลิกคว่ำอย่างที่เห็นนะครับ
นอกจากนี้นะฮะเมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ลมแรงด้วยนะครับ
โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละนะครับ

พัดหลังคาบ้านของชาวบ้านเนี่ยเสียหายไป

ดูสิฮะหลังคาไม่มีเลยนพัฒน์เอาหลังคาห่อไปเลยครับ
คือหลังคาของบ้านคุณตาเป็นสังกษีแล้วโครงหลังคา

แล้วก็พยายามเดินตามหาหลังคาบ้าน

ก็เสียหายเกือบทั้งหมดเลยครับ
ถูหมดเลยแล้วมันเสียงเสียงเสียงใหญ่ลมแรงอีกครับ

ปลิวเลยครับ ปลิวพอฝนหยุดผมก็ไม่ต้องหา

ด้านนี้เอาถ้ามันหมุนมันก็ผัดไปไงบัดใดมามันผัดทำไปทั้งนี้
ลงมาดูที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ฝนตกเหมือนกันครับลมแรงทีเดียว
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหอรัตนาชัยอำเภอพระนครศรีอายุทยา
ทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยปีหักโค้น
คุณผู้ชมดูสิฮะอายุมันก็เยอะมันก็เปราะบางบ้างแล้วนะครับ
ที่สำคัญทับไปโค้นไปทับบ้านบริเวณของประชาชน
ส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลย
คนเขาอยู่ภายในบ้านไงคือนายอนุรักษ์กีทองเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ช่วยกันเบื้องต้นเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลดูสิฮะ
ต้องดามคอโอ้โหสลบไปเลยอะโอ้โห
อาการหนักเลยค่ะหนักเลยครับสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกลมแรง
จนบ้านเริ่มโยกเยกเลยจนกระทั่งมันมีเสียงเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา
แป๊บเดียวคุณผู้ชมต้นไม้เนี่ยล้มทับคลื่นลงไปทับเขา
แล้วก็บ้านบาดเจ็บสาหัสแบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในบางจังหวัดที่เกิดขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมตอนนี้รับชมอยู่ที่ไหนอย่างไรเป็นอย่างไร
ส่งมาบอกเล่าหน้าจอของเราได้นะครับใช่ค่ะ